ผู้หญิงคนนี้หน่อยค่ะไปซื้อสลากมานะ
แล้วถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองใบจริงต้องได้ตังค์แปดพันใช่ไหม
ปรากฏว่าเอาไปขึ้นเงินขึ้นเงินไม่ได้

อัดคลิปนี้แล้วก็ร้องเรียนกับสื่อลองดูค่ะ

แต่ถ้าปั๊มฝั่งเนี้ยยังไงเราเราก็เห็นใช่ไหมล่ะ

ใช่เหมือนอันนี้เห็นไหมอันนี้ก็ปั๊มฝั่งนี้

สลากฉบับนี้จำหน่ายแล้วแปดสิบบาทคือขายออนไลน์ไปแล้ว
แต่ไอ้กระดาษสีส้มที่บอกว่าอันนี้มันคือเป็นเลขชุดสองใบ

แม่ค้าพ่อค้าเขาก็ใจดีนะครับ

ยิ่งจะไม่เห็นไม่ได้เปิดส่วนใหญ่เปิดไหมล่ะ
ไม่เปิดหรอกอยู่ในซองยังไงก็อยู่อย่างนั้นคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับคนที่มาร้องกับนักข่าว

คนนะคนหนึ่งคือคุณพี่สมใจมาร้อง
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายอีกคนนึงที่ซื้อสลากมา
แล้วก็ขึ้นเงินไม่ได้ก็มานี่มาคู่กันกับพี่สมใจเลย

ซื้อสลากจากแม่ค้าเร่ได้เบอร์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งแปด ซื้อมาสองใบงวดวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าถูกเลขหน้าสามตัวสองใบ

สามตัวหน้าใบหนึ่งสี่พันสอง

ถ้าเกิดว่าคุณขายออนไลน์ไปแล้วคุณก็ดึงออกไปสิ

แล้วอย่างหนึ่งคนซื้อในมุมคนซื้อคุณผู้ชมอยากให้ตรวจสอบให้ละเอียด
นี่เคยดูแต่ข่าวนะไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง
ปีนี้เพิ่งถูกสลากเป็นครั้งแรกเลยแล้วแหมดันขึ้นเงินไม่ได้อีก
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะพี่เบิร์ต เกิดเป็นรางวัลที่หนึ่งขึ้นมา ครับ
โอ้โหมันจะ ชวดไปเลยหกล้านเนี้ย ใหญ่เลยนะ
ใช่ แล้วมันมีวิธีจะเรียกร้องความเป็นธรรมยังไงอะไรไงไหม
คือตอนนี้สิ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือไปแจ้งความกับตำรวจสพวิหารแดง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องก่อน
ว่าจะยังไงต่ออย่างที่บอกค่ะอันนี้พี่เขาซื้อมาใช่ไหม
ได้รับผลกระทบแล้วนะพี่อีกคนนึงซื้อลอตเตอรี่มาจากจังหวัดเลยสองใบ
เอาก็โดนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไปแจ้งความคู่กันเลยนะคะ